หลอกขายโทรศัพท์ถูกหลอกขายโทรศัพท์มือถือนะคะ

ทำให้น้องเครียดจนถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกจนเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้ตำรวจสืบทราบมาว่า
คนที่ร่วมขบวนการมีอยู่สองคน
เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบแปดกับสิบเก้าปี
คนที่อายุสิบแปดปีควบคุมตัวไปได้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นแค่คนรับเปิดบัญชีเท่านั้น
คนที่เป็นตัวการใหญ่เนี่ยมีค่ะ
อายุสิบเก้าปีตำรวจได้ข้อมูลแบบนั้นนะคะ
ไปที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ไม่เจอตัวเด็กอายุผู้หญิงที่อายุสิบเก้าปีคนนี้นะคะ
ที่ชื่อว่านางสาวพิยดาทองคำพันธ์ค่ะ

เจอแฟนนุ่มและแม่ของแฟนนุ่มนะคะ
โอ้โหของที่เจอในบ้านค่ะ
ใช้ชีวิตยังรู้เลยเนี่ยน้องคนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
พิยดาทองคำพันธ์อายุสิบเก้าปี
ซึ่งเงินที่เอามาซื้อของหรูหราแบบนี้
เป็นเงินที่ไปช่อกงมาจากคนอื่น
นอกจากนี้สืบประวัติย้อนไป

ของสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปฐุมธานี

และเป็นพฤติกรรมที่เคยก่อเหตุมาเมื่ออายุสิบหกปี
วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะมีการประกาศ
ว่าถูกปปงยึดทรัพย์
และให้ผู้เสียหายยื่นเอกสารคุ้มครองสิทธิ์ได้ค่ะ
มีผู้เสียหายมากกว่า ห้าร้อย รายค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของน้องกล้อง
ต้องสูญเสียน้องไปอย่างไม่มีวันกลับ

ขณะเดียวกันพิยดาใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ

ใช้ชีวิตหรูหราบนความตายของคนอื่น
และในภาพบางภาพที่พิยดาเคยโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่านี่คือเงินเก็บค่ะในบัญชีของคนที่อายุยี่สิบห้าปี
เขาบอกด้วยนะว่าเขาอายุยี่สิบห้าปีพิยดาเนี่ย

ปี สี่สิบห้า ล้าน
เขาโพสต์เงินในบัญชีของเขานะ สี่สิบห้า โอ้โห

แล้วก็จ้างคนมาเปิดบัญชีธนาคารไปทั่วหัวละแปดพันบาท
เพื่อที่เวลาค้นหาชื่อพิยดาแล้วมันจะไม่เจอไง

สุดท้ายแล้วก็ไปรวมอยู่ที่พิยดาอยู่ดีนะคะ

คนที่อายุสิบแปดปีที่ควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้
เขาก็บอกว่าเขาเป็นแค่คนรับเปิดบัญชี

พิยดามีพฤติกรรมช่อกงมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ตำรวจเคยจับได้ว่าใช้เบอร์โทรศัพท์และบัญชีธนาคาร
แม่ตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้ว มาช่อโกงคนอื่นๆ ตอนนี้นะคะ บรรดาร้านขายโทรศัพท์ในโลกออนไลน์เนี่ย

เขาก็เอาประวัติของพิยดามาโพสต์

ให้ไปแจ้งความได้เพราะคุณถือว่าเป็นผู้เสียหาย
คือมันมีร้านที่เขาขายอย่างสุจริต

มันก็มีแหละแต่ตอนนี้คนเริ่มกลัวไปแล้ว

แล้วกลายเป็นว่ากรณีการถูกหลอกในการซื้อของออนไลน์